ช่วงนี้เศรษฐกิจดูเหมือนจะไปได้สวยหลายอย่างปรับตัวดีขึ้น

สำหรับนักลงทุนรู้อยู่แล้วว่าการลงทุนมีความเสี่ยง
เพราะฉะนั้นต้องมาติดตามความอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ
แล้วก็ภาพรวมการลงทุนกับทั้งสองท่านในครอบครัวบัวหลวงกันหน่อยค่ะ
และคุณธนรัฐอิสระกุลผู้จัดการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวง

สวัสดีครับคุณมิ้นแล้วก็สวัสดีพี่เอกแล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ก็มาดูภาพรวมของตลาดกันนะครับก็จริงที่ตลาดหุ้นปีนี้น่าสนใจมากนะครับ
โหทำจุดสูงสุดใหม่ ได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ครับ ใช่ พันห้าห้าสิบ
นะครับเพราะฉะนั้นผลตอบแทนตลาดโดยรวมปีนี้นี่อยู่ร่วมเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วใช่ไหมพี่เอก
ใช่ครับและอย่างหุ้นบางกลุ่มอุตสาหกรรมจริงผลตอบแทนสูงกว่าตลาดอีกนะฮะ

เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็ค่าเงินเนี่ยตอนนี้ก็ยังแข็งค่าอย่างต่อเนื่อง

นะครับเพราะว่าตอนนี้เงินดอลลาร์เนี่ยต่ำกว่าสามสิบห้าบาทแล้วนะ

ค่าเงินยูโรก็แข็งค่าขึ้นเหมือนกันต่ำกว่า สามสิบเก้า ไปแล้ว

แต่ที่น่าสนใจเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยน่าจะเป็นตลาดทางด้านเยอรมันตลาดทางด้านยุโรปนะครับ
บวกกันได้ดีเหมือนกันนะครับบวกกันค่อนข้างสูงทีเดียว

นะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มอุตสาหกรรม

นะครับก็อันนี้คร่าวโดยรวมนะครับครับผม
แต่ไฮไลท์เลยพี่ทำไมค่าเงินบาทถึงแข็งค่าขึ้นได้เร็วขนาดนี้
ซึ่งวันนี้ผมแล้วก็น้องเน็ตทำชาร์ตมาให้ดูนะครับมีทั้งหมด สาม สไลด์ด้วยกัน
แต่ก่อนอื่นก่อนเข้าไปนะครับขอแนะนำท่านผู้ชมก่อนว่าในตลาดหุ้นไทยเนี่ย
มีผู้เล่นจริงเขาจัดกลุ่มนักลงทุนนะครับออกมาเป็นสี่กลุ่ม

อันดับแรกก็คือนักทุนรายย่อย พวกเรานี่แหละ นะครับก็จริงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอ่า แบบเรา นี่ใช่ไหมฮะครับ
จากประชากรประมาณหกสิบแปดล้านคนใช่ไหมของประเทศไทยมีอยู่ประมาณล้านคนที่ลงทุนในตลาดหุ้น

นะครับ สุดท้ายก็คือต่างชาติสุดท้าย
สมัยก่อนนี้เขานี่เป็นคนกำหนดทิศทางตลาดหุ้นไทยเลยนะ ใช่ครับนะครับ
ก็คือง่ายเวลาเงินไหลเข้าเนี่ย

เราจะสังเกตเลยถ้าเงินไหลออกจากประเทศไทย

เพราะฉะนั้นเวลาต่างชาติเข้านี่น่าสนใจมากนะ

ปกติเนี่ยเวลาเขาเข้าเนี่ยเขาเข้ากันต่อเนื่องนะครับ
เคยทำจุดสูงสุดนี้ประมาณแสนสองถึงแสนสาม

คือถ้าเข้านี่เป็นปีต่อปีเลยนะ

คือทิศทางของต่างชาติลงทุนค่อนข้างชัด
ครับงั้นแปลว่าปัจจุบันในค่าเงินบาทก็ต้องแข็งค่าใช่ไหม

ก็เป็นพระเอกของวันนี้เลยที่พี่เอกเอาชาร์จอะไรมาให้นักลงทุนดู
อ่านะครับเริ่มต้นด้วยสไลด์แรกแล้วกันนะครับ

เราจะมาวิเคราะห์ในเรื่องของกระแสเงินลงทุนนะครับ

แล้วเราดูในส่วนของกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ
ดูในส่วนของแต่ละประเทศเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ

ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับในส่วนของตัวในแต่ละประเทศเป็นยังไงบ้างนะครับ

ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับสูงถึง ยี่สิบแปด ล้านเหรียญ

สูงไหมฮะ สูงมาก นะครับ ถ้าดู สี่ สัปดาห์หรือ หนึ่ง เดือนเนี่ยนะครับ สูงมาก นะ
Flow Fund Flow เนี่ยเข้ามาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบแปด ล้านเหรียญ โอ้โห

ถ้าเราดูในส่วนของตลาดหุ้นว่าจะเป็นอินโดนีเซีย
ฟิลิปปินส์ที่เป็นเพื่อนบ้านหรือเขาเรียกว่า ทิป market นะครับ

อินโดนีเซียเนี่ยสูงถึงประมาณ ห้าร้อย ล้านเหรียญทีเดียว

น้องเนทราบไหมครับท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเป็นประเทศอะไรไต้หวันครับ ไต้หวัน
ไต้หวันใน fund flow เข้ามา เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ

เยอะมากๆ นะครับ เยอะมากเยอะมากครับ
ผม อืมก็เป็นที่น่าสนใจนะครับว่าจริงต่างชาติเนี่ยเวลามองเนี่ยเขาคงไม่ได้มองประเทศไทย
ประเทศเดียวว่าจะเอาเงินมาลงทุนเขามองไปทั้งภู
ภาคใช่ไหมนะครับเพราะว่าเงินต่างชาติค่อนข้างใหญ่

ตอนนี้ก็มีฝั่งยุโรปใช่ไหมที่มีปัญหา

ฝั่งอเมริกาดูดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ดีมากนะครับ

นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ถัดไปไหมฮะ

ถัดไปจะเป็นในเรื่องของเรามาเจาะแล้วนะครับ
ว่านักทุนต่างชาตินะครับที่มีการซื้อสุทธิต่อเนื่องมาตลอดเนี่ยนะครับ

ครับน้องเน็ต แต่ ถ้าดูครับย้อนไปสาม สามปีที่ผ่านมาเนี่ยภาพตรงข้ามเลย โอ้โหใช่เพราะ ว่า
ปีนี้ขายน่าจะเบิดประมาณใกล้เคียงสี่แสนนะ

ก็ยังซื้อเข้ามาแค่ประมาณหนึ่งในสามเอง นะครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดตามสถิติถ้าคุณบอกว่าจะ
ต้องซื้อไปถึงประมาณแสนสองถึงแสนสาม
แสดงว่ายังมี ยัง มีเงินเหลือเยอะนะเนี่ยที่จะเข้าขึ้นไปได้อีกนะ นะครับ ยังมีเงินเหลือเยอะนะเนี่ยใช่ครับ

เงินที่มันไหลเข้ามาเนี่ยนะครับในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยมี

ซึ่งวันนี้ผมจะมาเจาะลึกก็คือในส่วนของกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มธนาคารนั่นเอง
เพราะว่าในช่วงต้นสัปดาห์รู้สึกว่าโหวอลุ่มแต่ละหุ้นแต่ละตัวคึกคักมาก
โอ้โหโดยเฉพาะตัวใหญ่นะคึกคักรุนแรง
โวลุ่มเนี่ยสูงขึ้นอย่างมีนัยยะเลยนะครับ
Volume ที่เข้ามาตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่เข้าต่อเนื่องหรือเปล่า
หรือว่ามันเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยมันเริ่มมีความเสี่ยงแล้วนะครับ
แล้วคุณก็จะเห็นภาพว่าถ้าดูจากในส่วนตัวชาร์ตเนี่ยนะครับ
จะทำให้ในแง่ของกระแสเงินลงทุนอาจจะเริ่มชะลอตัวแล้ว
หรือมีความเสี่ยงแล้วซึ่งปัจจุบันผมคิดว่ามันเหลือช่องว่างอยู่อีก
นั่นก็แปลว่าเงินลงทุนเนี่ยมีโอกาสที่จะไหลเข้าสู่กลุ่ม
หุ้นกลุ่มธนาคารได้อีกครับในสัปดาห์นี้
เพราะว่าหุ้นกลุ่มธนาคารส่วนใหญ่บ้านเราจะเป็นหุ้นใหญ่

เพราะฉะนั้นต่างชาติเวลาเงินมาเยอะก็จะซื้อกลุ่มนี้นี่แหละนะครับ
และที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ย
แบงก์ก็ต้องเริ่มปล่อยกู้มากขึ้น

นะครับแต่จริงเนี่ยมีอีกรูปแบบหนึ่ง
เวลาหุ้นนักลงทุนต่างชาติเลือกซื้อเนี่ย
ก็จะเป็นกลุ่มอีกชนิดหนึ่งนะครับ
จริงอย่างตลาดหลักทรัพย์ก็จะมีการคัดเลือกให้
เลือกหุ้นแค่สามสิบตัวที่ต่างชาติจะลงทุนได้

นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากลงทุนเนี่ย ซื้อ บี เอ็ม เอส ซี ไอ ที เอช ในตลาดเลย นะครับก็คือเหมือนคุณซื้อหุ้นสามสิบตัวนี่แหละ อยู่ในตัวนี้เลยทีเดียว ทำยังไงครับ อ่า ครับ
นะครับแต่เคล็ดลับสำคัญนะครับสำหรับการเกรงกำไรนะ

วันนี้เรามีทริคนะครับมาฝากท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ
ว่าเวลาเราจะดูว่าตลาดเป็นเทรนขาขึ้นหรือเปล่านะครับ

ถ้ามีการยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ก็แปลว่า

ปัจจุบันเนี่ยเส้นค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ

ขึ้นอยู่ ใช่ ครบถ้วนไหมพี่เอก ครบถ้วนครับ
ขอส่งกลับให้คุณมิ้นนะครับที่ห้องส่ง
ค่ะขอบคุณคุณสินทนันแล้วก็คุณธนรัฐด้วยนะคะ
แหมมีการแอบบอกทิปเล็กด้วย
ถ้าหุ้นในพอร์ตยังอยู่ในเส้นค่าเฉลี่ย
ถือว่ายังโอเคอยู่เพราะฉะนั้นก็ลองกลับไปเช็คกันดูได้นะคะ